พระเอกหนุ่มของเราเจมมาผู้น่าเลิฟของเรา
คนนี้น่าเอ็นดูหลายคนในวงการอะ
ให้ความแบบน่ารักน่าเอ็นดูจริงนะคะกับผู้ชายคนนี้ค่ะคุณผู้ชม
มาพร้อมกับลุคใหม่ด้วยนะเขาบอกว่าไว้ผมยาว
นี่ยาวไหมล่ะเหมือนพระเอกซีรีส์เกาหลีเลยอะ
เมื่อวานคุณวีดีโอคอลกันใช่ไหม

แล้วคุณเห็นภาพว่าคุณตกใจไหมนะผมยาวขนาด
ยาวตอนแรกน่ะเห็นไอจีมัดได้เลยนะ
เอาเหรอแต่ว่าไม่เป็นไรจ้ะถึงยาวถึงสั้นยังไงก็หล่อนะจ๊ะ
เพราะว่านี่อย่างกับพระเอกซีรีส์ญี่ปุ่นเลยคุณผู้ชม
รออย่างเดียวไม่พอนะเจมส์มายังน่ารักด้วย
สัมภาษณ์เปิดใจกับบันเทิงไทยแล้วก็คุยกับพี่แจ๊คนี่แหละค่ะ
เออนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องวันเกิดครบรอบ ยี่สิบแปด ปี
แล้วก็แจกปฏิทินให้แฟนด้วยสี่ร้อยชุดนะโอ้โห
รวมไปถึงของขวัญสุดเซอร์ไพรส์นะคะที่ผู้จัดการส่วนตัวซื้อเครื่องเล่นเกมให้

มาแบบชุดใหญ่เลยจ้าเออนะคะน่าเอ็นดู
ส่วนกิจกรรมอยู่บ้านก็เลี้ยงแมวห้าตัวน้องหมาอีกสองตัวเออนะคะ
ว่างก็ออกกำลังกายฟิตเน็ตบ้างอะไรก็ว่ากันไป
ส่วนเพื่อนนักแสดงที่คิดถึงที่สุดอ้าวใครล่ะจ๊ะพี่แบรี่ไง
พ่อณเดชน์เขาสนิทกันไม่ใช่อะไรก็บอกว่าเออก่อนมีโควิดเนี่ยไปกินข้าวกันบ่อยเออนะคะ
แล้วก็แต่ถ้าใครคิดถึงเจมมานะก็ตั้งหน้าตั้งตารอได้เลยจ้ะ
สิงหาคมนี้นะคะละครดวงตาที่สามเล่นคู่กับมิวนิษฐานี่แหละ
คิวออนแอร์แล้วนะรับรองว่าเฮฮาพาสะดุ้งเขาบอกว่างั้นไปฟังเสียงจ้า
ผมบอกเลยว่าผมคิดถึงการทำงานมากๆครับตอนนี้ คิดถึงการทำงานแล้วก็คิดถึง อืม
อ่าคิดถึงการทำงานแล้วก็คิดถึงการไปเที่ยวเลยครับผมว่าเที่ยวต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแม่
ยังมีอยู่นะครับห้าตัวแล้วก็หมาเพิ่มมาอีกสองตัวครับ
คือไม่ได้เจอจริงแบบเจอกับเจอค่อนข้างนานแล้วเหมือนกัน

ใช่จริงช่วงนี้อย่างที่บอกคือคนก็จะอยู่บ้านกันเยอะ
จริงๆตั้งแต่ละครเรื่อง สองเสน่หาที่ผ่านมา
คือคนก็ดูเยอะทั้งดูสดแล้วก็ดูออนไลน์
แค่แค่แค่คุณดูละครของเราเราก็ดีใจ
จ้าเชียร์เลอะเชียร์เวอร์มาก
ไม่คิดเกินไปกว่านั้นแหละนะคะเพราะว่าน้องเขาน่ารักจริงนะคะ
เดี๋ยวยังไม่ได้ถามอะไรเลย
อุ๊ยฉันร้อนตัวอีกแล้วเหรอ เออยังไม่ได้ถามอะไรเลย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

เป็นว่าฝากเชียร์น้องเจมมาด้วยละกันนะคุณผู้ชม